พาไปทานข้าวมันไก่กันหน่อย

ร้านนี้เขาตกแต่งร้านเป็นสไตล์คาวบอย

และที่สำคัญแม่ค้าคนสวยเขาก็แต่งชุดคาวเกิลด้วยค่ะ
ร้านขายข้าวมันไก่ที่ว่านี้นะคะตั้งอยู่

ดิฉันทำท่าให้มันเข้ากับข่าว
Cowgirl ก็ต้องขี่วัว ต้องให้ฉันควบ

ล่ะ เออมันไม่ได้ก็ถือปืนได้

ร้านขายข้าวมันไก่นี้ตั้งอยู่บนถนนสายต้นยางเชียงใหม่ลำพูน
ตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และที่เห็นหน้าสวยนะคะไม่ใช่คนนี้นี่ คนนี้
นั่นก็คือเจ้าของร้านนางสาววาสนาจำปาอูบอายุสี่สิบสามปี
แต่งตัวเป็นคาวเกิลพร้อมสวมหมวกคาวบอยยืนสับไก่ชงกาแฟอย่างคล่องแคล่วแบบนี้นะคะ
ส่วนบรรยากาศในร้านก็ตกแต่งเป็นแนวตะวันตก
โดยการนำของเก่าที่เก็บสะสมมาประดับจัดวางอย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะอืม
พร้อมกับเปิดเพลงแนวเวสเทิร์นให้เข้ากับบรรยากาศภายในร้านด้วยนะจ๊ะ
เจ้าของร้านคนสวยเขาบอกว่าที่ต้องแต่งตัวเป็นสาวคาวเกิลแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตกแต่งร้านแนวนี้เพราะว่าเธอชื่นชอบภาพยนตร์คาวบอยอินเดียแดงมาตั้งแต่เด็ก
เมื่อเปิดร้านอาหารก็เลยเนรมิตร้านของเธอให้เป็นสไตล์ที่ตัวเองชื่นชอบ
กลายเป็นที่ฮือหาแล้วก็สะดุดตาลูกค้าและผู้ที่พบเห็นนั่นเอง
สำหรับผู้ที่สนใจค่ะสามารถแวะไปชิมข้าวมันไก่
หรือว่านั่งจิบกาแฟสไตล์หนุ่มสาวคาวบอยคาวเกิลกันได้
ทางร้านนะคะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
โอ้โหมีทั้งข้าวมันไก่มีกาโฟงกาแฟให้ได้จิบ

สดใสแน่นอนนะคะไปกันได้เลยตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนั่นเอง
เชียงใหม่จะเปิดอยู่ตอนนี้ไปทันนะ
แต่เราไปไม่ทันแล้วล่ะเราอยู่กรุงเทพ